ที่ร้อยเอ็ดนี่ก็มีแต่เรื่องน่าเศร้าเหมือนกันนะคะ
เด็กกับน้ำเป็นของคู่กันแต่เคสนี้ไม่อยากให้คู่กันแบบนี้นะคะ
เพื่อนรักสี่คนค่ะอายุระหว่างสิบถึงสิบสองปี
เวลาวันหยุดทีไรเนี่ยจับมือกันสี่คนไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ชวนกันไปเล่นน้ำค่ะ ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลยนะคะ
สี่คนจมน้ำเสียชีวิตทั้งสี่คนเลยค่ะ
นาทีที่บีบหัวใจที่สุดคือนาทีที่กู้ภัยอะค่ะ ครับ
ค่อยนำร่างของเด็กทีละคนที่งมขึ้นมาได้จากน้ำ
ยกผ่านหน้าพ่อแม่ที่เฝ้ารอด้วยความหวังอยู่ที่
ริมแม่น้ำอะค่ะ ไม่มีปฏิหารเลยนะคะ
ทั้งสี่คนเสียชีวิตทั้งหมดค่ะสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีวันนี้เนี่ยแหละ
หน่วยกู้ภัยอโศกเกษตรวิสัยแล้วก็ตำรวจสภเกษตรวิสัยได้รับแจ้งมาว่า
มีเด็กจมน้ำสี่คนในลำน้ำเปล่าหลังวัดบ้านโพนเงินที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ประสานเจ้าหน้าที่ประดาน้ำกว่า ห้าสิบ คนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นลำน้ำเตาอยู่ด้านหลังของวัดบ้านโพนเงินค่ะ
ไปถึงนี่เห็นเสื้อผ้าสี่ชุดวางเรียงกันเลย
รองเท้าอีกสี่คู่อยู่ริมฝั่งลำน้ำ
ก็รู้มาว่าสี่คนลงไปเล่นน้ำแล้วก็พลัดจมศูนย์หายไป
ซึ่งลำน้ำนี้ลึกกว่าห้าเมตรอะค่ะ
เพราะว่าฝนตกหนัก

เป็นเขตพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัย

นักประดาน้ำสิบสามคนแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยอีกกว่าสี่สิบคน
ก็ค้นหาอยู่ในลำน้ำเตานะคะ
ตีวงรอบจากจุดที่พบเสื้อผ้าของเด็กค่ะ
จาก สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีที่ได้รับแจ้งเหตุ
บ่ายสามโมงสิบนาทีค่ะคิง
คือผ่านไปประมาณสักสี่ชั่วโมงได้นะคะ
เจอศพแรกค่ะร่างของน้องคนที่หนึ่งวัยสิบขวบ
แล้วเรียงกันมาเลยนะคะร่างของน้องคนที่สองวัยสิบสองขวบ
ร่างของน้องคนที่สามวัยสิบขวบ
และคนสุดท้ายสิบขวบเหมือนกันนะคะ
ซึ่งจุดที่พบศพทั้งสี่ร่างเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่เด็กเล่นน้ำแค่ยี่สิบเมตรเองค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่มีใครรู้เลยว่าทั้งสี่คนมาเล่นน้ำ
เห็นอีกทีคือตอนที่มาเจอเสื้อผ้ากับรองเท้าอยู่ริมตลิ่งแล้ว
แต่ไม่เจอตัวเด็กก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
คือจุดตรงที่เด็กลงไปเล่นน้ำเนี่ยเป็นจุดที่มีการสร้างฝ่ายชะลอน้ำค่ะ
ประกอบกับก่อนหน้านี้มีรถแบ็คโฮลมาขุดดินแล้วเอามากองไว้ริมตลิ่ง

แต่ถ้าเลยจากจุดนั้นไปปุ๊บนี่นอกจากน้ำจะลึกแล้วยังไหลแรงด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณยายของน้องที่เสียชีวิตนะคะ

วันหยุดทีไรก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด

ตอนแรกเข้าใจว่าก็คงจะไปเที่ยวกันตามปกติ

ถามว่าทำไมยายไม่ได้อยู่ดูหลานใช่ไหม

ผลุนผลันออกมาจากโรงพยาบาลก่อนเลย

มาเบิงยายบ่ติดใจดอกล่ะ บ่บ่เป็น น้องว่ายน้ำเป็นไหมครับยาย ปู่ของเด็กอีกคนนึงที่เสียชีวิตเหมือนกันก็บอกนะคะว่าปกติเนี่ยทุกวันเลยหลานสาวจะออกไปช่วยเลี้ยงวัวที่ทุ่งนาแต่วันนี้ไม่ได้มาด้วยก็ไม่ได้แปลกใจอะไรก็คิดว่าคงไปเล่นกับเพื่อนๆ
แหละเพราะกลุ่มนี้เป็นเพื่อนรักที่ตัวติดกันตลอดเพราะเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ยังเด็ก
พอคุณปู่รู้ข่าวปุ๊บก็รีบมาถึงจุดเกิดเหตุ
เหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ทันนะคะ ก็คือเราก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ติดใจเนาะ มาติดใจ มาติดใจ ก็คือถ้าถ้ามารู้ก็คือน่าจะมาตามกลับบ้าน แม่นสรู้จากว่าเพราะว่าน้ำมันก็เชี่ยวมันมาหลไหล

เจ้าหน้าที่ก็นำไปไว้ที่วัดบ้านโพนเงิน

แล้วก็นำร่างจัดงานศพพร้อมกันที่สาราวัดพลเงินเลย

เพราะว่าทั้งสี่คนเป็นเพื่อนรักกัน
ก็คือให้อยู่ด้วยกันแบบนั้นนะคะ

อยู่ห้องเดียวกันจริงห้องเนี้ย

แต่ว่าคนที่ห้าเนี่ยไม่ได้ไปด้วย

โอ้โหแล้วความรู้สึกจะเป็นยังไงล่ะเนี่ยเนอะ

ยังไงก็ฝากไว้เลยนะคะ

ไม่ว่าจะเอาจริงนะเด็กเล็กเด็กโต

เอาเชือกเอาห่วงยางเอาอะไรก็ได้ที่มัน
ช่วยเราได้ในกรณีฉุกเฉิน